พัทยาใต้ภาคตะวันออกหลายพื้นที่ฝนตกน้ำท่วม
เนี่ยคุณผู้ชมไหลมาแบบนี้ขนของก็ไม่ทัน
เอาตัวเองขึ้นมาหลบอยู่บนท้ายรถกระบะได้ก็โอ้โหดีขนาดไหนแล้ว
เอาระวังกันหน่อยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วตอนนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกหรืออีสานเนี่ยอาจจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เจออย่าได้ประมาทชะล่าใจไปค่ะ
พื้นที่ของท่านอาจจะแตกต่างทางภูมิศาสตร์ภูมิประเทศ
แต่ว่าก็มีโอกาสจะได้ภัยพิบัติอื่นเช่นกัน
ดูข้อมูลกันหน่อยค่ะจากแผนที่อากาศอุตุนิยมวิทยา
เช้านี้ฝนตกหลายจุดเหมือนกันนะคะ
อย่างเช่นแถบภาคเหนือตอนกลางหรือว่าภาคกลางตอนบนนะคะ
เห็นว่ามีเมฆสีแดงเข้มปกคลุมอยู่
ขณะที่ภาคใต้เองบริเวณภาคใต้ตอนบน
ก็มีกลุ่มฝนปกคลุมหนาแน่นเหมือนกัน
กันตรงนี้นะคะว่าฝนที่ตกตอนนี้
เป็นเรื่องของร่องฝนเห็นไหมคะร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศนะคะ
ประกอบกับมีมรสุมประจำฤดูเสริมทับกันแล้วยังมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่
กดอากาศลงมาอีกก็เลยทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศ
รวมถึงภาพรวมของประเทศไทยมีฝนตกชุกในระยะนี้ค่ะมาดูโมเดลจำลองสภาพอากาศ
คือโกนเซินกับจันทูลยังอยู่ไกลจากประเทศไทยค่ะ
แต่เราจับตามองนะคะคาดว่าพายุลูกนี้เนี่ย
ก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยเรื่อยตอนนี้พายุโซนร้อนโกนเซินนะคะ
ผ่านจากฟิลิปปินส์นะคะอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
แล้วก็จะเคลื่อนผ่านเกาะไหลำลงสู่อ่าวตังเกีย
คาดว่าภายในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนฉบับที่หนึ่งมาแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็จับตาดูให้ดีนะคะแล้วก็เช็คข้อมูลข่าวสารจาก
แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือก็คือเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ส่วนผลกระทบของประเทศไทยคงจะอยู่ในระยะถัดไป
หลังจากที่พายุสลายตัวแล้วนั่นเองต้องจับตาดูให้ดีนะคะ
นี่คือลักษณะของเส้นทางพายุนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ส่วนตอนนี้พ่อแม่พี่น้องภาคใต้อาจจะลมฝนเยอะหน่อย
ยังไงชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งกันหน่อยนะคะ
ไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจากฝนที่ตกในช่วงนี้บริเวณภาคตะวันออกค่ะคุณผู้ชม
อย่างเช่นที่จังหวัดชนบุรีดิฉันเองก็เห็นผลกระทบของชาวบ้านนะคะ
ที่ได้รับความเดือดร้อนมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินเรือหรือว่าการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ
จากร่องฝนขนาดใหญ่ที่ทำให้เกิดฝนตกในเมืองพัทยาตอนนี้นะคะ
มีฝนตกมาต่อเนื่องตกหนักสลับเบาตกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะ
ทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังบางจุดน้ำท่วมสูงถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ
ถนนหลายสายนั้นกลายเป็นอัมพาตบางพื้นที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำน้ำท่วมสูงเกือบถึงเอวเลยนะคะ
รวมไปถึงหมู่บ้านบางแห่งน้ำท่วมสูง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือประชาชนในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านแบบนี้นะคะ
พื้นที่อื่นถ้าเป็นพื้นที่รุ่มต่ำหรือว่าอยู่ริมแม่น้ำ
อยู่ใกล้กับทะเลระวังน้ำหนุนสูงด้วยแล้วก็เตรียมพร้อมอพยพเสมอค่ะ
ส่วนภาพที่จะเห็นต่อไปนี้นะคะเป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นบนถนนเลียบชายหาดจอมเนียนค่ะ
หลังจากมีฝนตกและน้ำท่วมพัทยาถนนเลียบชายหาดซุดตัวเป็นหลุมใหญ่
ลึกประมาณห้าเมตรนะคะและในหลุมนั้นมีทั้งต้นมะพร้าว
เสาไฟฟ้าซากอิดปูนหล่นลงไปด้วยค่ะชาวบ้านถ่ายภาพนี้ถ่ายคลิปนี้ออกมาแล้วบอกว่านี่คือน้ำตกจอมเทียน
ปัญหาที่แก้ไม่ได้สักทีนะคะอะสะท้อนปัญหากันไปนะคะ
แล้วก็ในฐานะประชาชนเองเราก็ต้องดำรงชีวิตด้วยความระมัดระวังอะไรช่วยกันได้ช่วยกัน
อย่างเช่นเรื่องของการทิ้งขยะไม่ไปให้อุดตันท่อระบายน้ำนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของกระเป๋าอพยพไม่ใช่เพิ่งพูดเล่นนะคะ
ก็ดูแลสุขภาพด้วยส่วนใครยังไม่เจอเตรียมพร้อมกันให้ดีค่ะ

วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ